เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินของอียิปต์แอร์ในครั้งนี้
หลายฝ่ายก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการก่อการร้าย
มากกว่าความขัดข้องทางเทคนิคนะครับ
เนื่องจากว่าสมมุติฐานของเครื่องบินลำนี้
มีสมรรถนะที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเพราะว่าเป็นเครื่องบินลำใหม่
รวมทั้งมีมาตรฐานของการบินค่อนข้างสูงครับ

นี่เป็นความเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นกับญาติผู้โดยสารเครื่องบินอียิปต์แอร์
เดินทางจากสนามบินชาวเดอโกประเทศฝรั่งเศส
เพื่อมุ่งหน้าไปยังกรุงไคโรประเทศอียิปต์
ก่อนจะขาดการติดต่อเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ หกสิบหก คน

โดยจุดสุดท้ายที่ปรากฏเครื่องบินลำนี้อยู่บนจอเรด้า
คือในหน้าน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
หลังเข้าน่านฟ้าอียิปต์เพียง สิบหก กิโลเมตรเท่านั้น

เครื่องบินลำนี้บินในระดับ สามหมื่นเจ็ดพัน ฟุต ก่อนที่จะหายไป
ปฏิบัติการค้นหาเริ่มขึ้นแทบจะทันที
โดยเป็นความร่วมมือระหว่างทางการอียิปต์และกรีซในการส่งเครื่อง
บินและเรือในการค้นหา การสูญหาย

โดยเฉพาะในหมู่ผู้เชี่ยวชาญที่เริ่มออกมาวิเคราะห์
ถึงสาเหตุการตกจากข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ในมือ

จนเป็นสาเหตุให้เครื่องบินอียิปต์แอร์ลำนี้ตกนั้น
เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้

ซึ่งยังถือว่าเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างใหม่
ขณะที่อียิปต์แอร์ก็เป็นสายการบินที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยในระดับสากล
ที่เคยประสบเหตุตกเพียงหนึ่งครั้งจากกว่า เจ็ด ล้านเที่ยวบิน
ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่พอจะยืนยันถึงความปลอดภัยของเครื่องบินรุ่นนี้ได้
ที่สำคัญการติดต่อของนักบินและหอบังคับการบิน

ก็ทำให้นักวิเคราะห์มองไปในทิศทางเดียวกันว่า
เครื่องบินลำนี้ไม่น่าจะมีปัญหาเครื่องยนต์
เมื่อตัดความเป็นไปได้เหตุเครื่องยนต์ขัดข้อง
ทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลว่าเหตุนี้อาจจะเป็นการก่อการร้าย

ซึ่งเป็นความสูงสุดท้ายที่เครื่องบินลำนี้บินอยู่บนน่านฟ้า
ห่างจากชายฝั่งอียิปต์ราว สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
ก็เป็นข้อมูลที่ทำให้นักวิเคราะห์มองว่า
เครื่องบินลำนี้ไม่น่าจะถูกยิงตก
ที่ประสบเหตุตกเหนือน่านฟ้ายูเครน

สาเหตุการตกจึงถูกพุ่งเป้าไปที่การวางระเบิดบนเครื่อง
เพราะแม้สนามบินจะมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
ที่เพิ่มระบบรักษาความปลอดภัย
หลังเหตุวินาศกรรมกรุงปารีสเมื่อปีที่แล้ว
แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้มากกว่าที่คนร้าย
อาจสามารถหลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ได้
แต่การยืนยันสาเหตุที่ดีและถูกต้องที่สุด
ยังจำเป็นต้องรอการสืบสวนจากผู้ที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งก็รวมถึงการสืบจากซากเครื่องบิน
และกล่องดำที่อยู่ภายในเครื่อง
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน